ที่จังหวัดสุราธารณีนะคะเขามีการจัดงานศึกเจ้าทะเลทองเกียรติเพชรเป็นการชกมวยเขาว่าเป็นมวยการกุศลเขาจัดงานขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวภายในสนามกีฬากลางจังหวัดสุราธารณีแต่ปรากฏว่าชกไปได้ถึงคู่ที่๒ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธารณีสั่งปิดบอกให้หยุดห้ามชกต่อเพราะว่าคนที่ดูอยู่เนี่ย
แต่รายงานข่าวก็บอกอีกมุมนึงบอกว่ามันเหมือนกับมีรายงานข่าวแจ้งไปว่ามีการเล่นการพนัน ภายในการชกมวยในครั้งนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเพราะคนที่ไปดูมวยเขาก็ทนไม่ ไหวอะ ไปล้อมเลยล้อมคุณสมจิตเลยเดี๋ยวคุณสมจิต ก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ อืม กำลังอารมณ์กำลังพลุ่งพล่านอะ โอ้ สวัสดีครับ
ร้อยเอกสมจิตจงจอหอนะครับ วันนี้ผมขอ

ในโปรโมเตอร์ที่จัดงานในครั้งนี้ พี่นะ ผมมาร่วมงาน ก่อนนะพี่นะ ใช่ใช่ใช่ เหยียบสิครับเหยียบเหยียบเหยียบครับเหยียบ ผม
มาให้เกียรติเป็นพิธีกรในวันนี้ เพื่อที่จะเห็นงานเนี่ยสร้างสรรค์ให้กับประโยชน์สังคม
แต่ผมวันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆว่าผมไม่ได้กราบเรียนผู้ว่า

วันนี้ทางผู้จัดการทั้งหมดเนี่ย
ขอโทษแต่ว่าเรามีเงื่อนไขว่าครั้งหน้าครับ
มา ครั้งหน้าเราจะเข้าไปขอความเมตตาจากผู้ว่า

นี่คือนาทีที่สมจิตจงจอหอนักมวยชื่อดังหนึ่ง
ในคณะกรรมการจัดงานก็พยายามชี้แจง
ต่อคนที่เข้าไปดูมวยที่เวทีมวยชั่วคราว
ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดสุราธานีนะคะ
ซึ่งจัดให้มีการชกมวยไทยการกุศล

โดยมีป้ายขนาดใหญ่ด้านหน้าสนามมวย
ก็มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นประธานจัด
แล้วก็มีส่วนราชการการเมืองท้องถิ่น
ร่วมสนับสนุนเขาบอกว่าการจัดงานมวยในครั้งนี้เนี่ย
เป็นการหารายได้สนับสนุนสพกาญจนดิต
แต่ปรากฏว่าอย่างที่บอกค่ะพอชกไปถึงคู่ที่สอง
สักประมาณไม่ถึงนาทีนะคะสักสามสิบวินาที
นายอวยชัยอินนาคผู้ราชการจังหวัดสุราธานีก็เข้าไปที่งาน
สั่งให้หยุดหยุดชกมวยแล้วก็บอกว่า
ชกมวยครั้งนี้ไม่ได้ขออนุญาต
ทำให้คุณผู้ชมค่ะแฟนมวยประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย คน
โหร้องไม่พอใจขอเงินคืนจากคนจัดงาน
และขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ด้วยกันก่อน
อยู่กับแฟนมวยจนกว่าจะได้รับเงินคืน
คือเอาผู้ว่าเป็นตัวประกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผู้ว่าอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ด้วยกันก่อนจนกว่าจะได้เงิน
ใช้เวลาในการเจรจาอยู่สักพักหนึ่ง
คณะผู้จัดก็ยอมประกาศบอกว่าเดี๋ยวคืนเงินให้
เขาคุยกันอยู่สักประมาณสองชั่วโมงเลยนะ
ถึงก็สุดท้ายยอมยอมแล้วเดี๋ยวคืนเงินให้
ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายสุภวัฒน์ศักดารอง
ว่าราชการจังหวัดสุราธานีก็เข้าไปนั่ง
เก้าอี้โซฟาบนเวทีจัดงาน
นั่งรอดูเลยค่ะรอดูว่าเดี๋ยวคืนเงินกันยังไง

ผู้จัดงานก็ต้องคุยกันแบบเร่งด่วน
คือจะเอาเงินคืนเดี๋ยวนี้คุณผู้ชม
ผู้จัดงานก็บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวคืนเงินให้
ทยอยคืนให้ทั้งหมดแบบราคาเต็มเต็มราคาเลย
ผู้ชายสี่ร้อยผู้หญิงสามร้อยเด็กร้อยหนึ่ง
แล้วก็นำกำลังสารวัตรทหารมณฑนทหารบกที่สี่สิบ

เข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

สาเหตุที่ต้องมีการปิดการแข่งขันการชกมวยในครั้งนี้เนี่ย
เพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนว่าแอบลักลอบเล่นการพนัน
ทางจังหวัดก็เลยต้องมีการดำเนินการตามกฎหมาย
มันไม่เหมือนกับเวทีมวยที่เขาเปิดชกมวยตามปกติ
เขาก็จะสามารถเล่นได้เล่นการพนันได้อันนี้ถูกกฎหมาย

สนามม้านั่งเลิ้งอย่างนี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยอยู่ดีเขาจัดขึ้นมาเอง
แล้วพอมีการพนันเล่นกันแบบนี้ก็ถือว่าผิดนะคะ